มาดูเรื่องของเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
โครงการเราไม่ทิ้งกันของรัฐบาลกันบ้างนะครับ

ว่าสรุปแล้วได้หนึ่งเดือนก่อนนะ
ส่วนอีกสองเดือนเราต้องรอเรื่องของการประกาศใช้
พรกกู้เงินถึงจะเอาเงินหนึ่งล้านล้านบาท
มาใช้ในการเยียวยา ห้าพัน บาทให้แก่ประชาชนได้ต่อไป
เรื่องนี้ต้องฟังการวิเคราะห์และรายละเอียดอย่างรอบครอบ
ดังนั้นติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์ครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำ แข็งครับ ครับ

คนที่ได้รับผลกระทบ
และก็ได้เงินงวดแรกไปแล้วห้าพัน
รวมทั้งคนที่ยังไม่ได้
และกำลังยื่นอุทธรณ์เพื่อให้ตรวจสอบข้อมูลอยู่เนี่ย

พิมพ์เขาเอาข่าวที่นายกพูดเมื่อวาน
ที่แถลงหลังประชุมคอรมอมาพาดหัวกันเป็นแถวเลย
เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อเช้าแล้วเนี่ย
อย่างที่บอกเขาอ่อนกันหมด
ลองไปดูหัวข่าวสิครับว่า

ของไทยรัฐพาดหัวว่าแจกไม่ทั่ว
นายกออกตัวขอโทษถ้าใครยังไม่ได้รับ
ระบุเม็ดเงินที่มีให้ได้เดือนเดียว
ที่เหลือให้รอพรก.

มีเงินให้แค่หนึ่งเดือน

ตู่แจงเยียวยาห้าพัน
ทีนี้ถ้าจะไปโทษว่าหนังสือพิมพ์ลงกันสับสน

นายกพูดเมื่อวานยังไง
ตัดเอามาประโยคสำคัญสำคัญให้เห็นในจอเลยครับว่า

วันนี้เราใช้งบกลางปีหกสาม
ที่ดึงคืนมาจากบางโครงการมาช่วยก่อน
มีอยู่ประมาณห้าหมื่นล้าน

ที่เหลือต้องรอพรบเงินกู้
และพรบโอนงบที่จะออกมา

นายกไปพูดให้เข้าใจว่าได้แค่เดือนเดียวก่อน
แล้วต้องรอเงินจากพรบเงินกู้พรกเงินกู้
ซึ่งเมื่อไหร่

พออย่างนี้ก็ยุ่งสิครับ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์
ก็ออกมาชี้แจงครับ ออกมาชี้แจงว่า
มานั้นหมายถึงช่วงเดือนแรก
บาลจะจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ได้รับผลกระทบ
ใช้เงินจากงบประมาณปีหกสามไปพลางก่อน
เงินงบประมาณปีหกสามยังเตรียมไว้
เพื่อใช้ตามแผนที่วางไว้ในส่วนอื่นด้วย
ส่วนการจะจ่ายเดือนต่อไปเนี่ย
ช้งบประมาณจากพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท
ซึ่งมีขั้นตอนและรอประกาศใช้
น่าจะอยู่ช่วงปลายเดือนเมษา
ตามโครงการต่างๆตามขั้นตอนพรบเงินกู้
กว่าจะใช้เงินกู้ได้น่าจะประมาณหนึ่งเดือน
หรือประมาณช่วงเดือนพฤษภาคม
เพื่อจะนำมาสานต่อช่วยเหลือเยียวยาคนที่เข้าหลักเกณฑ์
โฆษกบอกว่าขอย้ำว่านายกไม่ได้หมายความว่า
รัฐบาลไม่มีงบประมาณแล้ว
หรือจะจ่ายให้ประชาชนเพียงเดือนเดียว
แต่ชี้แจงข้อเท็จจริงถึงขั้นตอนกติกาให้ประชาชนทราบ
ยืนยันว่ารัฐบาลมีงบประมาณเพียงพอ
เยียวยาประชาชนครอบคลุมทุกกลุ่มอาชีพ

คือพอฟังคำอธิบายจากดรนิรมนต์แล้วเนี่ย
คนที่ ก็อาจจะจะพอชื่นใจอยู่บ้าง
แต่ว่ายังใจแป้วอยู่ดีครับ

เงินเยียวยาก้อนถัดไปเนี่ย
ว่าแขวนไว้กับพรบเงินกู้
พรบเงินกู้ออกมาช้า แต่ว่านำมาจ่ายได้ช้า
ถ้าพรกเงินกู้ออกมาเร็ว นำมาจ่ายได้เร็ว
อยู่กับพรบเงินกู้
ถ้าออกมาไม่ทัน แล้วต้องเว้นช่วงไปจะทำยังไงกัน
คำถามของชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนก็คือว่า
จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวกิน
ยิ่งคนที่ไม่ได้ในกลุ่มแรกเนี่ย
ที่กำลังอยู่ระหว่างรอทบทวนตรวจงาน

ยิ่งเดือดร้อนหนักเข้าไปอีก
ฉะนั้นจึงมีคำถามตัวโตว่า
รัฐบาลมีวิธีบริหารจัดการ
ให้พรกรเงินกู้ออกมาให้เร็ว

ให้ต่อเนื่องในการจ่ายงวดสองงวดสามได้ไหมครับ
นี่คือคำถามใหญ่ รู้แล้วครับว่า
เรื่องวินัยการเงินการคลังนั้นสำคัญ
ต้องมีระบบมีระเบียบมีขั้นตอนต่างนานาเยอะ
แต่ว่าอย่าลืมว่านี่เป็นภาวะที่เราเจอภาวะวิกฤต
คนเขาเดือดร้อน เขารอความช่วยเหลือกันแบบนี้
ระบบระเบียบขั้นตอนควรจะแก้ไขปรับปรุงได้ไหม

โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ นายกรัฐมนตรีมีอำนาจเต็ม
ตามคำสั่งประกาศของพรกฉุกเฉิน
คือคนที่ไม่เคยลำบากเนี่ย
ต้องเข้าใจนะครับว่า
คนที่รอเงินอยู่นั้นเนี่ย

ได้เอาไปซื้อข้าวกินเร็ว

เขาไม่มีเงินติดบ้านจริง

ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ให้มากครับ

ใครไม่เคยประสบความเดือดร้อนหรอก
เราเคยผ่านการเดือดร้อนเรื่อง

แล้วเราก็รอเงินเยียวยา

รัฐบาลก็เยียวยาให้
แต่ว่าทุกครั้งเราก็ชินว่า

รับบริจาคแล้วแจกเงินทันอกทันใจ
คนปรบมือให้กันทั้งประเทศ

แต่ว่าระบบราชการเราก็ต้องเข้าใจว่า

อย่าลืมว่านี่ไม่ใช่ภาวะปกติ
คนที่ช่วงที่เดือดร้อนเรื่องน้ำท่วมเนี่ย
ถ้ามาเปรียบเทียบกับการเดือดร้อนเรื่องเจอพิษโควิดเนี่ย

ยังลุยน้ำไปทำงานได้

มีช่องทางที่จะไปหารายได้เข้าบ้าน
ยังมีช่องทางที่จะไปหาเงินมา

แต่ว่าเจอโควิดคราวนี้

ขับรถแท็กซี่ก็ไม่มีคนนั่ง

อาชีพอิสระอะไรทั้งหลายทั้งปวง

ฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะชิน
กับการรอเงินจากรัฐบาล

ที่เกิดขึ้นกับประชาชนคราวนี้
เหมือนกับวิกฤตตอนน้ำท่วม
ไม่เหมือนกับวิกฤตตอน ถล่ม

รู้ว่า ต้องรอไปอีก งวดแรก เว้นว่างไปอีก
จะเอาอะไรกิน จะเอาอะไรกินครับ

ฉะนั้นสิ่งที่ประชาชนคนที่เขารอความช่วยเหลืออยู่ตอนนี้
เขาคาดหวังทำยังไง ให้การอนุมัติพรกออกมาแล้วเนี่ย
ขั้นตอนต่างๆในวิธีปฏิบัติดึงเงินออกมาให้เร็ว
แล้วให้จ่ายได้อย่างต่อเนื่อง ไม่เว้นช่วง
ถ้าจะเว้นช่วงอย่าเว้นนาน
ถ้าเว้นไปเป็นเดือนคำถามคือหนึ่งเดือนจะเอาอะไรกิน

แต่ว่า พอฟังจากดรอุตมะ สวนายนแล้วเนี่ย
ดร อุตมะก็อธิบายคล้ายๆกับโฆษกรัฐมนตรีอธิบาย
นี่ท่านก็ร้อนใจ เมื่อคืน โพสต์เฟซบุ๊กมาตอนดึกเลย
ว่าที่พาดหัวข่าวกันว่า ได้เดือนเดียวไม่ใช่

แต่ว่าสองเดือนหลังเนี่ยไปเอาเงินอีกก้อนหนึ่ง
ไปเอาเงินมาจากพรกรเงินกู้
และท่านก็เชื่อมั่นว่า พรบเงินกู้เนี่ยพรกเงินกู้
น่าที่จะออกมาทันและน่าจะเอาเงินมาจ่ายทัน
โดยไม่ต้องเว้นช่วงอ้าวถ้าอย่างนี้ฟังอย่างนี้ก็ค่อยค่อยเบาใจหน่อย
แต่ว่าแหมเห็นหัวข่าวฟังที่นายกรัฐมนตรีพูดเองเนี่ย
มันตกใจครับเอาล่ะนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้
รอความหวังครับให้นึกว่าคนที่เขาไม่มีจะกินเนี่ย
เขาเดือดร้อน นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ฟังอาจารย์อธิบายแล้วก็รับทราบรายละเอียดให้ชัดเจนดีนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ

นะฮะเพราะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปช่วงนี้ติดตามข่าวสาร
อย่าติดตามเฉพาะพาดหัวข่าวไม่งั้นเดี๋ยวตกอกตกใจกันนะฮะ